เรื่องนี้เกิดขึ้นที่คอนโดแห่งหนึ่ง
จริงแล้วคอนโดเนี่ยเขาจะมีรอปภใช่ไหม

เขาก็จะมาอำนวยความสะดวกต่างให้กับลูกบ้าน
อันนี้ก็เหมือนกันลูกบ้านกำลังถอยรถ
รปภคนนี้เขาก็ไปช่วยดูให้ไปช่วยโบกให้
ปรากฏว่าลูกบ้านคนนี้เป็นชาวญี่ปุ่นไม่พอใจ
ด่ารอปภว่าบ้าแล้วคุ้มคลั่งแบบนี้เลยคุณผู้ชม
นี่แหละไม่รอดสายตากล้องนี้เก็บภาพเอาไว้ได้หมด
พฤติกรรมนี้ทำยังไงเนี่ยนะคะแล้วก็โวยวายเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ
แล้วเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้เนี่ยนะคะคุ้มคลั่งกันแบบนี้
เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะคลิปนี้เนี่ยเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้
โพสต์เอาไว้พร้อมข้อความระบุว่า
ทำยังไงต้องคอยมารองรับอารมณ์งานก็ต้องหาใหม่
สื่อสังคมช่วยตรวจสอบที่ผิดถูกขัดใจอย่างไร
แจ้งนิติได้ทำไมต้องมาพังข้าวของ
จริงคุณผู้ชมแล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในในเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
คอนโดแห่งหนึ่งนะคะอยู่ในซอยทองหล่อสิบเอ็ด
สุขุมวิทห้าสิบห้า กรุงเทพนี่เองค่ะ
ก่อนเกิดเหตุรอปภของคอนโดเนี่ยเขากำลังนั่งกินข้าวอยู่
อยู่ๆลูกบ้านชาวญี่ปุ่นขับรถมาจอด
แล้วก็ลงมาด่าหาเรื่องด่าทอแล้วก็ไล่กลับบ้านไปค่ะ
รปภก็ตอบไปว่ายังไม่ออกเวรเลย
แต่ว่าลูกจ้างคนนี้ก็ไม่ยอมฟังนะคะ
ตบหัวรอปภด้วยนี่เป็นกล้องอีกมุมนึงนะคะ
นี่นี่นี่ผลักของตกลงไปเลยนะคะ

ทั้งหม้อหุงข้าวก็ดีพัดลมก็ดี
โทรศัพท์เนี่ยจอแตกไม่แตกได้ไงอะ

เอาแล้วสาเหตุอะไรอะที่ลูกบ้านญี่ปุ่นคนนี้
มาทำแบบนี้ เออคาดว่าไม่พอใจอะคุณ เออนั่นเลยคะ
ไม่พอใจเกี่ยวกับการทำหน้าที่ของรอปภ ที่อะไรรู้ไหม ค่ะ
ที่รอปภเนี่ยเขาไปโบกรถให้
โบกรถให้ไปดูทางให้

พอไม่พอใจปุ๊บลงมาจากรถ

แต่ภาษาท่าทางเนี่ยบ่งบอกได้รู้เลยว่าไม่พอใจแน่
แล้วก็ลงท้ายด่ารปภว่าบ้า
หลังจากนั้นก็เกิดภาพแบบนี้ขึ้นคุณผู้ชมค่ะ

นิติเขาให้รอปภพักงานชั่วคราวไปก่อน
เพื่อไม่ให้เกิดปัญหากระทบกระทั่งกันกับลูกบ้านนะคะ
แต่ว่าสาเหตุที่แท้จริงเดี๋ยวคงจะไปต้องสอบสวนกันต่อนะคะ

ตอนด่าเยอะแยะมากมายที่โวยวายเป็นภาษาญี่ปุ่น

บ้า เออ เออแล้วไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ